คุณผู้ชมคะไปดูคลิปหนึ่งที่เขามีการแชร์ในโลกโซเชียลหน่อยค่ะ
คือเวลาตำรวจเรียกถ้าเกิดเรารู้ตัวว่าเราไม่ผิด
เราก็ควรที่จะจอดให้ตำรวจเขาตรวจถูกไหม
แต่กรณีนี้ค่ะมีผู้ชายคนนึงเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์มา
ตำรวจเรียกแต่พอตำรวจเรียกอะ
คือเขายังไม่รู้เลยว่าเขาผิดอะไรแล้วกลัวมากอะค่ะ
คือซิ่งหนีไปก่อนตำรวจก็ตาม
สุดท้ายจุดจบของเรื่องนี้เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูคลิปนี้กันหน่อยค่ะ
นี่ค่ะเป็นเหตุการณ์ที่ตำรวจสายตรวจ
ที่สถานีตำรวจแห่งหนึ่งเขาเห็นผู้ชายคนนี้
ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วไม่ได้สวมหมวกกันน็อก
อันนี้คือที่ตำรวจเห็นนะก็เลยต้องเรียกแล้วก็ตรวจสอบ
แต่ดูสิคือผู้ชายคนนี้เขายังไม่รู้เลยว่าตำรวจเรียกทำไม
แต่คือบึ้นเร่งเครื่องหนีซะก่อนนะคะ

ใช่ตำรวจที่ขับตามขี่ตามเนี่ยนะคะ
ซ้อนกันอยู่สองคนถ่ายจากกล้องบนหมวกกัน
คุณผู้ชมเข้าไปตามซอกซอยต่าง
ซ้ายเข้าซอยทันทีตำรวจเลี้ยวแทบไม่ทัน
ใช่ค่ะแต่เดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะจังหวะเนี้ยเนี้ยเนี้ยมันเกิดนี่
เห็นไหมคือตรงนั้นมันเป็นเหมือนร่องน้ำ
เป็นเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งร่องถนนค่ะ
ดูสิคะคือเรียกเท่าไหร่ก็ไม่จอดสุดท้ายจนรถมันตีรังกา
เอาเป็นว่าก็เจ็บตัวด้วยแล้วก็ถูกจับด้วยนะฮะ ใช่ค่ะ
ตำรวจก็เอากระบองตีไปที่ขาคือคลิปมันก็ตัดจบแค่นั้นนะคะ
อยากรู้ตอนจบเหมือนกันนะอยากรู้ว่าเอ๊ะเขาผิดอะไร
จากไม่ใส่หมวกกันน็อกอีกไหมถึงหนีขนาดนี้
แต่ว่าตอนนี้ค่ะยังไม่ได้ระบุรายละเอียดสถานที่รวมถึงสภ.หรือว่าสน.ที่เกิดเหตุ
แต่ชาวเน็ตเขาก็ให้ความสนใจเขาก็วิพากษ์วิจารณ์น่าจะต่างจังหวัดนะคะ